ทำอะไรอยู่ฮะถ้าไม่ได้ดูจอทีวีอยู่ไม่ได้ดูจอโทรศัพท์อยู่

แคทเชียร์กับเสียคนนี้ คบกันมาสี่ปี
ในระหว่างทางก็มีปัญหาที่ฝ่ายหญิงเนี่ย คับแค้นใจ อืม ค่ะ
วันนี้เธอปลดปล่อยนะครับความแค้นใจ ด้วยการยิงเสีย แบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือนี่คือเสียที่นั่งอยู่นะฮะ

แล้วเธอยืนครับเธอยืนมองดูแล้วเธอยิงอีกฮะ
ยิงอีกทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ที่จ่อยิงไปเนี่ยสี่นัด
เห็นไหมครับว่าลูกน้องในร้านพยายามเข้ามาห้าม
แต่ก็ ละล้าละลังก็กล้ากลัวเพราะฝ่ายหญิงถือปืนอยู่
มีจังหวะนี้ฮะเธอนั่งลงนั่งลงครับ
แล้วก็เอาปืนจ่อหัว นะฮะ
เอาเธอยืนอยู่ครับยืนเอาปืนจ่อหัว
แล้วสักพักหนึ่งครับ เหมือนเธอก้มลงไปเนี่ย
กอดศพนะครับกอดผู้เสียชีวิตน่ะ
ทำให้คนในร้านรีบมาล็อกคอแล้วเอาปืนออกไป
โอ้โหคุณ ผู้ชมหวาดเสียวจริงๆ ค่ะ
ตำรวจสภคูคศกับชุดสืบสวนนะครับ
แล้วก็แพทย์โรงพยาบาล ภูมิพลอดุลยเดช
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนี่ฮะนี่ฮะที่ผมบอก
พอจังหวะนั่งไปกอดศพเนี่ยเธอวางปืนเนี่ยครับ
คนในร้านก็เลยมาล็อกตัวเอาไว้ได้อยากให้เห็นวินาทีนี้เหมือนกัน
นะครับตำรวจไปเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลไป
กู้ภัยร่วมกับตันยูครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุพรชัยแซ่อึ้งอายุสี่สิบปีฮะ
มีแผลถูกยิงเข้าที่หน้าท้องสองนัดชายโครงหนึ่งนัดอกซ้ายหนึ่งนัดครับ
เสียชีวิตในลักษณะนอนหงายอยู่หน้าร้านแบบนี้
ข้างตัวเนี่ยพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สี่ปลอกครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนางสาวทริญญาเกียรตินิรุธอายุสี่สิบปี
กระบอกแล้วก็เครื่องกระสุนอีกจำนวนนึง
นางสาวน้อยศรีบุญเรืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีลูกจ้างในร้านให้การบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเจ้าของร้าน เพิ่งจะใส่บานเสร็จ
พระท่านยังให้พรไม่ทันจบดีเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้ก่อเหตุมาถึงชักปืนยิงเลยครับ ผู้ตายล้มลงครับ
นะครับจากนั้นเนี่ยพอยิงรอบแรกไปแล้ว

แต่ผู้ก่อเหตุยังยิงอีกครับ
เขาล้มลงแล้วหนูก็ห้ามผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ยืนติดกับพี่นั่นแหละพี่เขาล้มลง แล้วเสร็จ พี่เขาล้มเสร็จแล้วก็หนูก็เลยบอกว่าพี่ใจเย็นๆนะอย่ายิงอย่ายิงบอกว่าพี่ขอร้องเลยอย่ายิงเขาก็ยิงอีกรอบสอง สามนัดค่ะตอนที่หนูอยู่ ยิงกี่นัด
ส่วนนางสาวทาริญญาผู้ก่อเหตุเนี่ยหลังถูกคุมตัวนะฮะ
ให้การบอกว่าเธอเนี่ย คบกับผู้ตายเป็นแฟนมาสี่ปีแล้ว
ไม่มีลูกด้วยกันนะไม่ได้จดทะเบียนสมรสท่านนี้ฮะท่านนี้
ทราบว่าเขาเนี่ยมีลูกมีเมียแต่เขาบอกเขาเลิกแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันหลายครั้งเรื่องงาน ผู้ตายเนี่ย
เคยทำร้ายร่างกายกระชากบีบคอหลายครั้งจนเกิดความเครียดสะสม
อันนี้เธออ้างแบบนั้นนะครับก็ต้องฟังเธอด้วย
ในขณะที่ผู้ตายเองก็ชี้แจงไม่ได้แล้ว
เมื่อวานนี้ทะเลาะกันหนักสุดเธอบอกถูกด่าด้วยด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ด่าต่อหน้าลูกน้องด้วยลูกน้องในร้าน
แล้วฝ่ายชายไล่ให้เธอออกจากร้านครับเธอก็ออกไปอยู่ห้องพักนะ
แล้วก็ยังมีการโทรศัพท์ด่ากันรุนแรงไปมาอยู่ฝ่ายชายท้าทายแน่จริงก็มา
เธอไปจริงฮะแต่คราวนี้เธอไปกับปืนที่ซื้อมาจากออนไลน์
ซื้อมานานแล้วด้วย เธอบอกเลยว่าเธอตั้งใจ ตั้งใจ
มายิงแล้วก็ตั้งใจจะมาตายอยู่แล้วด้วยครับ
ทะเลาะกันบ่อยแต่แต่ก็คือแบบน้อยก็ไม่ได้แรงมากจนมาเมื่อวานขึ้นเสียงกัน ดังมากอะค่ะตัวเขาอะก็ขึ้นเสียงดังมากแล้วเขาก็ไล่เราบอกเราไม่
ต้องมา อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยตอนที่อยู่ในห้องไม่ได้เชิงทุบตีแต่เหมือนแบบดึงหัวกระชาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะผลักแล้วก็แบบอะไร
ประมาณเนี้ยบีบคอบ้างอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ทุบตบตี ก็คือเมื่อวานทะเลาะกันแรง เขาเลยท้ามา ใช่ค่ะ ก็ท้าอยู่ที่ในร้านบอกแน่จริง
มึงมาเลยมึงอย่ามึงคิดว่ามึงเป็นใครอะไรประมาณเนี้ยก็บอกเออเดี๋ยวกู
กัน เพราะเขาก็ต้องสูญเสียหนูก็ต้องสูญเสียถ้าในเมื่อมันเป็นแบบนี้ ตอนแรกที่มาเนี่ย เรายิงเขาแล้วเนี่ย เราจ่อหัวตัวเองยัง ใช่ค่ะจ่อหัวจะยิงตัวเอง
แล้วลูกน้องเขาก็มาดึงปืนออกจากมือเราเขาหักข้อมือเข้ามาข้างหลังข้างอย่างนี้แล้วเขาก็มาหักข้อมือออกไป
ตำรวจสภ.คูคตนะครับนำตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็พยานไปสอบปากคำ เพิ่มเติม ค่ะ
นะครับก็จะดำเนินคดีต่อไป
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตนะครับก็ให้มูลนิธินำไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลภูมิพลครับ
แล้วก็รอญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ
มีญาติของ ทางฝ่ายชายก็มาดูนะครับเสียใจครับ